คุณผู้ชมใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างคะ
เวลามีปัญหามีเรื่องมีคดีความไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจบอกว่าให้ไปหาหลักฐานมา
คือหลายเคสที่เคยอ่านข่าวมาเจอแบบนี้เยอะนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสค่ะ
คือน้าชายเขาถูกวัยรุ่นสองคนทำร้าย
คนสองคนเข้าไปห้ามก็ยังไม่หยุดเนี่ย
สองรุ่มหนึ่งทำร้ายจนเขาสลบแน่นิ่งไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในร้านขายอะไหล่รถยนต์

คนที่ถูกทำร้ายคือนายสมทบสังศรี

โดนทั้งต่อยโดนทั้งเตะแล้วก็ทุ่มลงพื้นด้วย
เจ้าของร้านกับลูกจ้างในร้านเข้ามาห้าม

ยังดึงลากเขาไปทำร้ายแถมยังด่าเจ้าของร้าน
จนกระทั่งนายสมทบนิ่งไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นคนในร้านก็เลยมาไล่ผู้ก่อเหตุออกไปจากร้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สี่โมงเย็นค่ะ
ซึ่งญาติมาแจ้งความที่สพบ้านหมอเอาไว้แล้ว
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่นะคะไปที่บ้านของคนเจ็บ
ก็เจอกับหลานสาวของนายสมทบค่ะ
เล่าบอกว่าน้าชายเธอเจ็บถึงขั้นเลือดออกในสมองแล้วก็กระโหลกร้าว
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท
บอกไม่รู้จริงว่าทำไมน้าเธอถูกทำร้ายขนาดนี้

พอเห็นน้าเธอเข้าไปในบ้านก็ตามมาทำร้ายเลย
ทีนี้ช่วงเย็นวันนี้แจ้งความเมื่อวานใช่ไหมคะ

พนักงานสอบสวนบอกว่าคดีนี้คืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้ว

แล้วคุณรู้ชื่อที่อยู่หรือของบ้านคน
ชื่อหรือที่อยู่ของคนร้ายไหม

เธอบอกฮะอ้าวตกลงเป็นหน้าที่เธอหรอกเหรอ

ไปขอกล้องวงจรปิดขอคลิปมาจากร้านที่เกิดเหตุ

แสดงว่าเธอสงสัยอันนี้คือทางญาติของคนเจ็บหามาเอง
หามาให้ตำรวจเธอก็เลยสงสัยว่า
อ้าวตำรวจไม่ได้ต้องลงพื้นที่ไปหาข้อมูลหรอกเหรอ
เป็นญาติเหรอเป็นฝ่ายคนเจ็บเป็นฝ่ายคนเสียหายหรอกเหรอ
ที่ต้องไปตามหาชื่อหาที่อยู่คนร้าย
แล้วก็หาหลักฐานมาเองเนี่ย
ทำร้ายเลยแล้วรู้จักไอ้คนทำร้าย
ไม่ค่ะไม่เคยรู้จัก ไม่เห็นหน้าเลยเพราะว่านานๆหนูจะ

ของไหม สงสัยมั้งไม่แน่ใจค่ะ
คือเธอบอกแบบนี้ว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับน้าชายหน่อย

หรือต้องไปบุกจับตัวคนร้ายเองเลยหรือเปล่า
บอกขอความเป็นธรรมให้ด้วยเพราะตอนนี้อาการน้าชายยังสาหัส
และยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยนะคะ
หรือว่าถ้าทางตำรวจจะชี้แจงข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะ
บางทีมันอยู่ในกระบวนการอะไรอย่างนี้แล้วไม่ได้แจ้ง
หรือว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจอะไรยังไงก็บอกมา